คุณผู้ชมค่ะมาคุณผู้ชมมาดูตัวตึงกันหน่อยแต่เป็นตัวตึงสายอ้อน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
ตัวตึงสายอ้อนแถมหล่อซะด้วยค่ะ
หวานใจสุดหล่อของสาววิววรรณรสเขาจ้า
แต่ก็ยังขยันโปรยเสน่ห์อยู่เรื่อยเลย
คอนเทนต์คนขี้เหงาเศร้าแล้วก็ขี้อ้อนด้วย

บวกกับหน้าใสหล่อแบบนี้

ไปดูคลิปคนขี้อ้อนกันหน่อยค่ะ คนโสดยืนอยู่ตรงนี้โสดมากเลยทักมาจีบได้นะอยู่ตรงนี้โสดมากเลยทัก
ได้ทุกเวลา ดูยังไงว่าคนเจ้าชู้ไม่เจ้าชู้
ดูคำพูด ดูคารม ดูผมเป็นตัวอย่าง Talking.
แต่มันก็เป็นภาษาภาค โอ้โห ไปต่อไปต่อไม่ได้มีคนเดียว สายอ้อนน่ารักมากเลยคุณผู้ชมอ้าว
ความอ้อนกันอย่างต่อเนื่องเลยจ้ากับหนุ่มเอลดีเอลเด้งอย่างปออันนบนี่คนนี้
ขึ้นชื่อเรื่องสาย entertain เป็นทุนเดิมอยู่แล้วอะเนาะเวลาอ้อน
ก็เลยจะมาอยู่ในโหมดแบบติดตลกสักหน่อย แบบที่ถือสโลแกนว่าตลกไว้ก่อนพอ
ไว้อะไรแบบนี้แต่เอาดีๆคุณผู้ชมเห็นทะเลนแบบนี้นี่นี่นี่มุมโชว์โชว์อ่อยๆแบบเน้นๆเขาก็มีเหมือนกันเด้อให้คุณผู้ชมไปดูได้ดูคลิปแบบเต็มๆกันเลยจ้า

โอ้โห มันจะเกินปุยมุ้ยอะกล้ามนั่นน่ะ หุ่นนั่น น่ะ เอา จริงๆ เวลาดูคลิปปออันนบนะ

คุณผู้ชมค่ะดูหนุ่มปอตาแตกกันไปแล้วนะคะ

นะคนนี้ไม่เกินจริงคำนี้ใช้ได้เลย

อายุเข้าหลักสี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรื่องการฟิตร่างกายก็ต้องมาเป็นที่หนึ่งนะ

จะถ่ายนูตฉลองวันเกิดเลยนะ ก็เลยขอเรียกน้ำย่อยกันแบบกรุบกริบสักหน่อย
อ้อนๆอ่อยๆมาแบบนี้คุณผู้ชมใครมันจะไปอดใจไหวคะพี่อาร์ต
ไปดูกล้ามกันนิดนึงไปซูมกันค่ะ
มันเขี้ยวจัง เธอจะมีใครชอบเธอมากมาย ฉันคงไม่ฟัง No time for sleeping, we gon' party every day. Even though it's not our birthday, but we always getting cake. We on a cake diet, we on a cake diet. มีคำถามค่ะ เล่นอยู่ยิมไหนคะ คำถามว่า
จะตามเขาไปใช่ไหมคะ ตามไปดูเทคนิคการออกกำลังกาย
ว่าจะไปออกกำลังกายตามเขาจะได้แข็งแรงเหมือนเขา
กดไลค์อยู่บ้านก็ได้แล้วชุ่มหัวใจ